ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่จังหวัดเลยหน่อย
น่าเศร้านะฮะเพราะว่ามีคุณลุงท่านหนึ่งเป็นอดีตทหารพราน
แกเข้าไปหาไข่มดแดงเพื่อจะเอามาทำกับข้าว

ภรรยาบอกว่าวันนั้นเนี่ยถูกมดแดงเนี่ยยกรังเนี่ยรุมต่อยนะฮะ
ก็พาไปหาหมอมารอบนึงนะบวมอักเสบทั้งตัว
ไปสองเดือนอาการไม่ดีขึ้นจะให้ไปหาหมออีกแกไม่ยอมไป
นอนเสียชีวิตอยู่ในกระท่อมฮะ

หมู่บ้านหนามแท่งตะบนด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
นี่เป็นสวนเงาะนะฮะเป็นกระท่อมในสวนเงาะ
ลุงปรีชาทุมศรีอายุห้าสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตอยู่ คือที่นอนอยู่เนี่ยใส่เสื้อผ้าชุดทหารพรานอยู่ด้วยนะครับ
จากการตรวจสอบสภาพศพไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะฮะ
แต่ว่าที่ตัวแกแขนขาแกสองข้างเลยมีรอยเหมือนถูกแมลงกัดต่อยเป็นรอย
บวมอักเสบเต็มไปหมด นี่ฮะแกเป็นอดีตทหารพรานก็เลยใส่ชุดทหารพรานนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยจากการชนะสูตรคาดว่าเสียชีวิตจากภาวะช็อกเฉียบพลัน
จนหัวใจล้มเหลว ภรรยาของลุงปรีชาบอกว่าลุงปรีชาเป็นอดีตทหารพรานอยู่ที่เชียงใหม่
แล้วก็ ขอออกจากราชการก่อนเกษียณอายุก็กลับมาอยู่บ้านที่จังหวัดเลย
เดือนก่อนเกิดเหตุเนี่ยลุงปรีชาแกไปหาไข่มดแดงแล้ววันนั้นถูกมดแดงเนี่ยรุมกัดแบบยกรังอะ
ต้องช่วยเหลือกันนะแกอักเสบเป็นแผลผู้พองเต็มตัวไปหมดพาไปหาหมอ
กลับมาที่บ้านเนี่ยอาการยังไม่ดีขึ้นให้ไปหาหมออีกแต่แกไม่ยอมไป
เมื่อคืนนี้แกมานอนที่กระท่อมบอกจะมาเฝ้าสวนเงาะ
เช้ามาจะเอาข้าวมาให้กินมาถึงตกใจเห็นนอนนิ่งเลยฮะไม่ไหวติงเลย
ก็โทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยสุดท้ายแกเสียชีวิตแล้วฮะ
แล้วบัดนี้ก็ให้ไปโรงพยาบาลแค่นึงแกก็ไปมาแล้วก็ยุบแล้วบัดนี้ก็เลยมาหาไปซีดยาคลินิกเดก็ไปซีดยาคลินิก ไปซีดยาคลินิกมาก็บัดนี้ก็บวมอยู่แต่ก็บ่บวมหลายก็มันก็
แต่ว่าตามขั้นตอนแล้วฮะเจ้าหน้าที่นี่ตอนลำเลียงศพลงมาก็ค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับ
เพราะว่ารถขึ้นไปไม่ถึงนะฮะกู้ภัยต้องช่วยกันแบกลงมานะฮะ
คือญาติไม่ติดใจสาเหตุการตาย แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าตามขั้นตอนก็ต้องส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับ
ที่โรงพยาบาลด่านซ้ายนะฮะว่าสาเหตุการเสียชีวิตของลุงปรีชาแกเป็นเพราะอะไร
ไอ้แผลต่างที่ว่าถูกมดแดงกัดอะไรพวกนี้มัน อักส่งอักเสบจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ชีวิตหรือไม่อย่างไรนะฮะ ค่ะ
ก็ต้องหาสาเหตุที่แท้จริงให้ได้